คุณชนะวันนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมมาฝาก
กับการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
จากร้านนี้จินหลงค่ะ

สูตรเด็ดเขาตั้งแต่รุ่นอาม่าของอาม่าเลยนะ

สมกับที่อาม่าให้สูตรเด็ดมาขนาดนี้

ในหนึ่งชุดจะมีหมูชิ้นตุ้มเลย
ใช้เวลาหมักนานนะคะเพื่อให้ส่วนผสมมันเข้าเนื้อเพื่อให้หมูมันอร่อย
แล้วก็จะมีซอสเต้าเจียวหอมน้ำมันงาสูตรลับเฉพาะด้วย
แล้วต้องตอกไข่ลง ไป ตอก ไข่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
เปลือกทิ้งนะคะเปลือกไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ ไม่ต้อง
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดเป็นสูตรเต้าหู้ยี้
ให้งามาแบบตู้มนี่แล้วคุณก็เอาไปทำทานที่บ้านแบบนี้ได้เลย
ใครสนใจสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้คุณผู้ชมถ่ายภาพเก็บไว้นะเนี่ยใส่ผักลงไปอะไรต่างแบบนี้
เรียบร้อยทานอยู่บ้านก็สบายใจทานที่ไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ
สะดวกสะอาดแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
เตรียมตัวใครสนใจสั่งซื้อก็สั่งได้ตามช่องทางที่เราจะกำลังจะขึ้นให้ต่อไปนี้นะจ๊ะ
เรามีทั้งหมายเลขโทรศัพท์อะไรขึ้นให้ด้วยนะ
ใช่แล้วอะขึ้นมานี่โอเค
ทีวี ถูกต้องแล้วนะคะเราก็จะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะจ๊ะ